หลังจากการจากไปของคุณแม่อรพินวรธรรมนะคะคุณแม่ของพี่โอวรุฒนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยอาการตับล้มเหลวค่ะ
โดยมีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ที่สาราห้าวัดศรีเอี่ยมย่านบางนากรุงเทพนี่เองค่ะ
บรรยากาศนะคะก็เป็นไปอย่างเศร้าโศกค่ะ
มีคนใกล้ชิดญาติญาติเดินทางมาร่วมรดน้ำศพ
และฟังสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกด้วย
โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะก็จะมีไปจนถึงวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ

พี่นีโน่เนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานค่ะ
คือพี่นีโน่เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนลูกหลานคนนึงเลยนะคะ
และต้องบอกว่ามีเสียงชื่นชมพี่นีโน่อย่างมาก
ที่ไม่เคยทอดทิ้งครอบครัววรธรรม
นับตั้งแต่พี่โอยังอยู่จนเสียชีวิต
กระทั่งเสียพ่อแรมไปแล้วก็คุณแม่อรพินนะคะ

ค่ะก็เป็นภาพที่เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะพี่นีโน่ไปรอรับร่างคุณแม่อรพินที่วัดศรีเอี่ยม

เหตุเพราะว่ารถขนส่งเนี่ยยางแตกนะคะ

ญาติของคุณแม่อรพินส่วนใหญ่ก็อายุเยอะแล้วนะคะ
พี่นีโน่เลยให้กลับบ้านกันไปก่อนนะคะ
ส่วนตัวเองก็มายืนรออยู่แบบนี้ล่ะค่ะ
และภาพนี้แฟนและพี่น้องในวงการบันเทิงก็เข้ามา
ชมในน้ำใจของพี่นีโน่เป็นอย่างมากนะคะ
บอกว่าพี่นีโน่เนี่ยคือตัวอย่างของเพื่อนแท้

มีน้ำใจที่น่ายกย่องคนหนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้ค่ะ

พี่โบ๊ทพี่บุญนันนะครับก็ดูแลเป็นอย่างดีเรื่องนี้
ขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วย
ค่ะก็ต้องชื่นชมน้ำใจของพี่นีโน่จริงนะคะ
เพราะว่าดูแลเพื่อนตั้งแต่มีชีวิตอยู่อย่างที่บอกเลยนะคะ

ถูกต้องนะคะแบบโอ้โหคอมเมนต์คนในวงการบันเทิงเยอะมากจริงนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากไปร่วมไว้อะไรนะคะ
คุณแม่อรพินก็ไปกันได้ที่สาราห้าค่ะ

ก็จะสวดศพจนไปถึงวันที่สิบกรกฎาคม
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่วันเสาร์นั่นเองนะคะ